นครปฐมบอกเลยว่าคนนี้เขากล้าเสี่ยงแล้วเขาก็ได้อย่างที่เสี่ยงจริง
ได้อะไรแล้วไปขอที่ไหนตามไปเลยค่ะ
จะช้าทำไมที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราพูดถึงบ่อย
นครปฐม นครปฐมที่ไหนอะวัดสว่างอารมณ์
มาแล้วค่ะเนี่ยของเส้นไหว้ของแก้บนแน่นเลย
มีทั้งไข่ไก่ห้าสิบแผงข้าวสารห้าสิบถุง
คุณชัยชนะถิ่นวงม่อมอายุห้าสิบแปดปีชาวอำเภอสามพรานนี่แหละ
หิ้วมาหอบมาแก้บนพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย
ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้เขาบอกว่า
หลังจากถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวเลขเก้าเจ็ดหนึ่งทั้งหมดสิบใบ
ยังมีเลขหน้าศูนย์ศูนย์ศูนย์อีกห้าใบ
รับไปหน่อหกหมื่นบาท
นี่เห็นไหมต้องอื้อหืออาหากับเขาเลย
เจ้าตัวเดี๋ยวบอกอย่างนี้ว่าก่อนออกสลากหนึ่งวันนะ

แค่วันเดียวมาอย่างเดียวไม่พอ
ยังเข้าพิธีลงอัคระยันหลังมือ
เปิดฟ้าเปิดดินพลิกชะตาชีวิตด้วย
พอลงแบบนี้เสร็จเรียบร้อย
สบายอกสบายใจงั้นขอไปเสี่ยงโชคหน่อย

ซึ่งคุณชัยชนะบอกนะว่าที่แผงที่เหลือ

ก็เลยให้แม่ค้าช่วยเลือกให้
เออก็คิดอะไรไม่ออกไงแผงก็มีไม่เยอะ อะไร
แม่ค้าเอาอะไรดีแม่ค้าบอกอันนี้สิ

แล้วถูกไหม มันไม่เหมือนกัน เออ

กับการทำพิธีลงอัคระยันหลังมือก็ได้นะ

แล้วเราทำให้เรามีกำลังใจในการทำมาหากิน

แต่กรณีของคุณชัยชนะเนี่ยเขาไปลงอัคระก็จริงแต่เขาไม่ได้หยิบเองไง ก็ให้แม่ค้าช่วยหยิบให้ เออบางคนเขาบอกว่าจะมีโชคจากผู้หญิง
ใช่ไหมใช่ไหมก็แล้วแต่ความเชื่อแต่สุดท้ายอะพี่เขาโชคดีไปก็เลยมาแก้บนตามที่ขอไป เชื่อว่ารอบหน้ามาอีกแน่ ใช่ไหมอะขอให้โชคดีดวงเฮงดวงดีกัน